รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับผู้ชมครับ
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์

แขกรับเชิญของเราในวันนี้ผีเห็นผี

เพราะว่าคนที่จะเป็นแขกรับเชิญผีเห็นผี

ทุกสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ

ลูกหลานนี่เต็มบ้านเต็มเมืองคนต่างชาติยังเรียกเขาว่าหมาม้าเลย

คือเธอคนนี้เนี่ยนะครับก็คือคุณสีตางนะครับ
เป็นเจ้าของฉายาสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นสายแดนส์ขำไปนะครับ
แต่จริงแล้วชีวิตของเขาเนี่ยเคยเป็นทนายความมาก่อน
ก็ใช่ไงเพิ่งรู้จากเมื่อกี้นี่ถึงบอก

ขอเชิญคุณสิตางบัวทอง
ยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกโยกโยกโยกโยกโยกโยก
อ

และนี่แขกรับเชิญในค่ำคืนนี้

ทีนี้เรากำลังหาทายาทสายสะบัดรุ่นต่อไปค่ะ
เวลาของคุณเวลาทักทายคนเวลาที่คุณจะไลฟ์
ที่มียอดคนดูเป็นอภิมหาคนดูเนี่ย
ไหนลองขอท่าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเลิ
ม เออ เออเออ เออเอ อเออ เอออันนี้ แน่นอน
เพราะชวนผู้หญิงออกกำลังกาย
มีแต่บอกว่าเมื่อก่อนมันรักหนู

ก็เลยบอกหนูที่พี่ตีเขาเขาติดแม่เนี่ย

อย่างหนึ่งเขาสบายตาเวลาดูรูปร่างเรา
เขาก็บอกว่าน่ารักด้วย น่ารัก
คือถ้าคนเคยผ่านเรื่องความรักจริงจะหมดข้อสงสัยว่า
ถ้าเราเห็นใจของคนที่เรารักแล้วเนี่ย
เราไม่ว่าจะเละขนาดไหนฉันเห็นตัวตนของเธอแล้ว
ผัวฉันก็เลยบอกว่าฉันสวย
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์กันต่อ
เรื่องราวของเขาไม่ธรรมดาจริงเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะฮะ
เห็นว่าจริงแล้วเป็นคนสนุกสนานแบบนี้
จริงแล้วมีมุมเห็นผีกับเขาเหมือนกันนะครับ
เริ่มจากวันเกิดของเธอเลย
ไปเกิดเอาวันเหตุการณ์แหลมตะลุมพุก
ที่คลื่นยักษ์เนี่ยมาถล่มปากพนัง
ตอนนั้นคนเสียชีวิตกันเยอะแยะ มากมายเลยเป็นพัน เป็นหมื่น
บ้านอยู่ชัยมนตรีใกล้กัน
ใกล้แหลมดำรงภูนครศรีธรรมราชพ่อเป็นทหารอยู่

แล้วแม่อากงไปเหมางานที่นั่น

ออกตอนเช้าแม่บอกตอนพาบิณฑบาต อืม
คืนนั้นมีเด็กเกิดสามคน
เช้ามาตายหมดเลยเหลือฉันคนเดียว
แม่ก็เลยประสาทเสียเอากลับบ้านแม่ที่กรุงเทพเลยค่ะ
ตั้งแต่สองวันแรกแล้วไม่เคยให้กลับใต้อีกเลย
เกิดยี่สิบหกตุลาศูนย์ห้า
พายุมาคืนวันที่ยี่สิบห้า

จังหวัดนั้นเลย นครศรีธรรมราช จังหวัดที่
ในตำบลใกล้เคียงตำบลชัยมนตรี
อันนั้นแหละเป็นเรื่องที่ว่าฉันมาจากทะเล

มันจะมีวิญญาณกระเด็นนะ เหมือนเราอืมอืม
เหมือนลักษณะนั้นว่าเราหนีเขามาเกิดนะ
เหมือนแบบอาจจะมีวิญญาณในคืนนั้นแบบพุ่ง

เอาเข้าหาที่โรงเจไปหาสินแส

สินแสบอกอยู่ได้แค่สิบห้าปี

แล้วก็อยู่กันมานานตอนนี้ห้าสิบกว่าแล้วนะ
ใช่มันมีหักมุมเรื่องชะตาเกิด

คนเลี้ยงก็กลัวพ่อกลับมาสะบัดทิ้ง

ทุกวันร้องจนแม่ส่งสิริราช
ให้น้ำเกลือห้าจุดเพราะเขาบอก

ตอนแม่เล่าแล้วฉันรู้ว่าเขาเจ็บปวด

ถ้าสมมุติโรคโคลิกไม่ออกก็คือโรคที่แบบร้องไห้ตลอด

เขาบอกว่าป่วยจนคุณแม่คุณก็คิดว่าเอาละลูกฉัน ต้องตายแน่ ตายแน่

ยังไม่ครบขวบ อยู่โรงพยาบาลศิริราชจนครบขวบ
หมอที่โรงพยาบาลหาสาเหตุไม่เจอเลยขอตัว
ที่บอกว่าโดนล็อกให้น้ำเกลือตั้งแต่เล็กอะ

ฉันต้องตายฉันไม่ควรรอดมา
โคลิกเนี่ยก็คือลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเด็กที่ร้องไห้โดยที่ไม่รู้สาเหตุ

คือจนกระทั่งบางคนก็บอกว่าเล่นกับแม่ซื้อ

หรือไม่ก็มีผีเนี่ยมาเล่นด้วย
และเด็กนี่ก็จะตื่นแล้วก็ร้องอยู่ตลอดเวลา

ทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น
ทุกครั้งที่แม่จะเหมางานก่อสร้าง
เขาจะหันไปทางวัดพระแก้วแล้วบอกว่า

สิบเอ็ดขวบอะไรอย่างเงี้ย คือฉันจะเป็นคนเด็กที่โดนเลี้ยงแล้วก็ส่งเข้าวัดความที่แม่กลัวตาย

ก็เวลาเขาหันหน้าเข้าหาหน้าวัดพระแก้วคือบ้านฉันอยู่ฝั่งทนหาเป็นทางนู้น
แล้วก็พนมมือว่าขอให้ได้งานนี้แล้วจะแก้บนโดยการให้ฉันบวช
ฉันก็ต้องบวชฉันก็เลยเป็นคนสวดมนต์มาตั้งแต่เด็ก
แล้วได้ไหมคือนำโชคเนี่ย ได้เงินเข้ามาไหมได้ได้
ไม่ได้คือได้ปุ๊บแล้วถึงให้บวชนะได้งานเป็น๑๐ล้านสมัยก่อน

ทุกครั้งที่คุณนอนคุณจะเห็นผี
เขาจะอยู่ระยะห่างนะก็ไม่ได้มาอยู่ติดเรา
เขาเหมือนเขามองเราอยู่เฉยแล้วเราดันลืมตามาเห็น

พออีกคืนนึงก็อีกแล้วเลยบอกพ่อ
เขาไปนอนในตรงริมมุมห้องตรงมุ้งริมมุมนู้น
เพราะสมัยก่อนเขานอนรวมกันมุ้งใหญ่เต็มห้อง
แล้วบ้านเป็นเรือนไม้อย่างนี้ พี่จะ
พ่อแม่พี่สาวก็เลยบอกขอไปนอนไปริมนู้น
เราจะนอนคว่ำหน้าฉันไม่อยากเห็นใครก็ไม่รู้

เรามองไปที่ตาเขาเลยเขามองเราเหมือนแบบ
แล้วเขาตกใจแล้วเรารีบหลับตาก่อน

ตลอดเวลาตลอดทุกครั้งที่ลืมตามาตอนกลางคืน

จนย้ายบ้านไปอยู่ค่ายสุรานารีกับพ่อ
แสดงว่าเห็นเห็นวิญญาณเนี้ย

มันเป็นเรือนแถวเก่าพวกคนจีนที่ที่อยู่แถวฝั่งธนอะ

อาม่าอาม่าทำเลนั้นไม่ได้อยู่แล้ว

แต่ที่แน่คุณเคยเห็นกระทั่งผีคุณย่าคุณเองเนี่ย ใช่

เก้าขวบไปอยู่ค่ายสุรานารีเป็นบ้านพักในทหาร
ก็คือเราประตูห้องเราบ้านพักนายก็อย่างนี้
ขึ้นมาเอ้าเราเห็นเรานั่งประตูห้องเราตรงระเบียงมองไปนะ

ก็เลยไปถามพ่อพ่อก็แบบน้ำบ้านพักในทหารนะเนาะ บอกพ่อเห็นคนแก่ตัวเล็กๆเดินบนบ้านอะ เพราะพ่อบอกใส่จูงกระเบนพ่อบอกอ๋อย่ามั้งเพราะโกรธย่าอยู่ใน ในห้อง พ่อ โกรธย่าพ่อเขารักย่าเขาจะติดตัว อืมอืม อ๋ออยู่ในบ้านอืม

วิญญาณหรือผีที่เห็น ไม่ได้มาแลบลิ้นปิ้นตา
เขาอยู่ของเขาเฉยแล้วมันเป็นจุดตัดที่เราไปเห็น
ระหว่างคนมีชีวิตกับวิญญาณหรือที่เราเรียกว่าผีเนี่ย ต่างกันยังไง อืม
ก็อย่างหนึ่งเขามีความถี่สูงกว่าเรา
เขาเดินอยู่รอบตัวเรานี่แหละเขาเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขา
มันเป็นอีกมิติหนึ่งที่ความถี่เราน้อยกว่าเรื่องนี้
พอประสบการณ์ชีวิตแล้วฉันเริ่มไปศึกษานะ
เขาบอกอีกสิ่งหนึ่งสายตา สายตาดูหรือดวงตาเนี่ย
ของคนมีชีวิตกับสายตาของวิญญาณผีเนี่ย

คือจะเป็นตาทื้อเห็นตาพวกขุนไหม
คือไม่มีแสงในตา เออไม่มีไม่มีอะไรเลย
มันเป็นเหมือนดวงตาเหมือนตาบอดตาสะ
เคยเห็นไหมตาบอดตาใสเห็นแต่ลูกตาดำแต่ไม่มีแวว

ฝังใจฝังอยู่ในความทรงจำแบบมันติดเลยอะ
คือสเก็ตออกมาก็ได้ถ้าวาดภาพเป็น
คุณรู้เลยว่าสายตาแบบนี้คือคนสายตาแบบนี้คือ ใช่เพราะฉันเห็นบ่อย

ถ้าไปตามที่เฮียนเนี่ยฉันหันแวบมาเนี่ยถ้าเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย

หลายครั้งที่ทางแม่สีตางเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็มักจะเจอกับสิ่งประหลาดอยู่บ่อย

เราก็ไปนั่งสมาธิเราก็เอ๊ะยังไงโดนกำหนดมาเป็นสมโนเลิกเห็นเป็นแสง
ลืมตามาคนหายไปหมดเลยแล้วเราอยู่ในแสงอุ้ยไม่เอาแล้วนะ
นั่นแหละเช้ามาโทรบอกแม่มารับที่วัดเลย
คือเราไม่ อยากเป็นผู้พิเศษนั่งที่ไรเห็นปราสาทราชวังอืม

เห็นจริงเพราะเป็นคนนั่งสมาธิสวดมนต์แต่เด็ก

เขาบอกว่าเหมือนคนที่ดูมีความสุขตลอดเวลา
ลักษณะที่คุณเห็นจะเป็นยังไงเป็นเห็นเป็นวังเก่า
ไม่เป็นเหมือนเหมือนนิมิตเหมือนประสาท
เป็นเรือนแก้วมั่งอะไรมั่งเป็นสวนดอกไม้
แล้วแสงที่คุณเห็นแสงไงอยู่ในตัวเลยนั่งกันเป็นร้อยพอลืมตามาเนี่ยเอาตาแล้วกูแบบแสบตาต้องรีบหลับเลย ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์ ใช่
คุณก็จะบอกว่าผีก็จะมาโอบกอด

นอกจากโดนของแล้วเห็นบอกมีผีพลายเนี่ย
คุณก็เห็นด้วยใช่ไหม ใช่

เขาจะเห็นไม่เห็นหน้ามีแต่ผมยาวลากดิน
แล้วผีตัวนี้จะตามเขาทุกที่เลย
พอเขาจะนอนตอนอยู่บ้านนอกเขาจะบอกตั้ง
ผ้าห่มเขาไหม้เราก็รำคาญนะ

พอดึงมามันเป๊ะเป็นลูกประมาณนี้ค่ะ

แฟนคุณโดนศัยศาสตร์มนต์ดำอีกเหตุการณ์เป็นยังไงฮะ

เหมือนโดนพวกเสน่หยาแฝกเหมือนโดนผีพายตามอะไรอย่างนี้

ฝันเห็นผีมันได้ยินเสียงแล้วก็มารัด

เป็นเงาดำมาทุบฝ้า

แต่เราก็ไม่รู้เราก็ให้พวกคนไปปีนว่าฝ้ามันมีอะไร
ไม่ไหม้ ฝ้ามันปิดหมด
แต่มีอยู่คืนนึงมองไปเขาอยู่บนฝ้า
ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์

คุณก็จะบอกว่าผีก็จะมาโอบกอด
ใช่อันนี้เจอเลยมาเท้าคาง
เป็นเป็นเงาดำมาทุบฝ้า

แต่เราก็ไม่รู้เราก็ให้พวกคนไปปีนว่าฝ้ามันมีอะไร
ไม่ไหม้ ฝ้ามันปิดหมด
แต่มีอยู่คืนนึงมองไปเขาอยู่บนฝ้า
แล้วมีอีกวันหนึ่งเขามาเท้าคางอยู่เนี่ยฉันก็สวดต่อ
ผีมาโอบกอดคุณนี่โอบยังไง
เขามาแบบเหมือนเขาอบอุ่นแต่เราไม่ได้กลัวนะ

รู้สึกได้ว่าเขามาขน จะลุกไหม ขนลุกไหมเราเห็นด้วย

เห็นเป็นเงาเป็นรูปหน้าเลย

คางมาเกยอย่างเงี้ยเหรอ เออเป็นรูปหน้าเท้าแบบเหมือนรักเรา

ก็รุ่นนี้แหละสามสิบสี่สิบมาเรื่อย

เขาอยากจะเอาคุณไปอยู่ด้วยหรือเปล่า
เขามาขอพึ่งบารมี เวลาเขามีความทุกข์ การสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการภาวนา
ไหนทุกข์หรือว่าเขาเป็นผู้พองเขาจะหาย
แม่ไปดูดวงมาบอกว่าจะต้องบวชตลอดชีวิตใช่

ก็ทุกครั้งที่แม่จะเหมางานหนูต้องบวช

แต่นางมีจิตใจที่ดีอย่างนะคือ

แต่นางบอกแม่นางว่าอย่าเลย

เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง

ไม่บวชแต่ก็ต้องช่วยคน
เพราะว่า ในฐานะคุณบอกยังไงคุณก็จะไม่ยอมบวช ใช่
ในเมื่อดวงของคุณเนี่ยจะต้องบวชตลอดชีวิต ใช่เนี่ย
คุณก็เลยบอกว่าคุณก็เลยต้องช่วยคน
ก็เลยมีผีมาขออาศัยผ่านรอบตัวคุณ
ใช่ไหมฮะ เรื่องแม่สร้อยดอกหมาก
วันนั้นเป็นคนชอบเที่ยวตั้งแต่หนุ่ม
แล้วเราก็เลยไปฝึกเป็นไกด์ฟรี แลนซ์อืม
ก็ไปทัวร์ลงลงหน้าวัดพนันเชิง
ทีนี้วิญญาณของเจ้าชายสายฟ้าเป็นพรามเดินมาจับมือ

คือจะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้หมดเลยว่า

เจ้าชายสายฟ้าเป็นสามีของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
วิญญาณเจ้าชายสายฟ้ามาบอกต่อในเรื่องเล่าที่เขา
ที่ท่านโดนประหารชีวิตตรงพื้นที่เป็นโบสถ์พนันเชิง

มาเล่าว่าตอนนี้ไปช่วยเคลียร์หน่อยเจ้าแม่สร้อยดอกหมากกำลังงอน
เราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
เขาก็บอกว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากก็เป็นภรรยาผมนี่แหละ
โค้งที่เรือสัมเภาล่มที่โค้งน้ำ
ฉันก็ฟังเฉยฉันก็เดินตามเขาไปเขาจูงมือไป

กลับบ้านไม่ได้เล่าข่าวฟังหลังจากนั้นห้าปี

แล้วกูเคยฟังมาแล้วจากปากคนน่ะ
แล้วเขาบอกเขาโดนตัดหัวตรงโบสถ์พัฒนเชิง

ไปรอสำนวนคดีที่กำแพงเพชร

มันอยู่ข้างมันก็เข้าเลยฝนตก
มันบอกเนี่ยพี่ไอ้พวกนั้นน่ะ

ฝนมันตกนะมองไปหน้าศาลเก่านะคะ

ไอ้พวกที่ตัดหัวผมลงหลุม

แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสืบหาอดีตตัวเอง

หนึ่งครั้งหนึ่งอาชีพตอนที่เป็นฝึกไกด์

คือคนใครก็ไม่รู้แต่มาติดฝน
รอสำนวนคดีใต้ถุนศาลด้วยกัน

แล้ววิญญาณของของคนที่โดนตัดหัว

ผ่านผ่านคนข้างๆคุณบอกคุณถามหน่อยสิ

ใช่ ที่เรียนนิติเนี่ยทุกรายการจะรู้ว่าพ่อแม่ขอ
แล้วทุกรายการจะรู้ว่าที่ฉันไม่ทำต่อเพราะฉันทำให้แม่
บางเรื่องที่ฉันทำได้แล้วก็ดีด้วยฉันก็ไม่ทำถ้าฉันไม่ชอบ
เนี่ยฉันทำให้แม่จบเงื่อนไขที่จะเป็นทนายแล้วเพราะแม่ฉันเสียไปแล้ว
ก็ทำมีงานการที่มั่นคงเป็นทนายความอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะ
ชีวิตเขาบอกพลิกผันเลวร้ายขั้นสุด ถึงขั้นโดนกลุ่มค้ายาเสพติดจับตัวคุณไป

ปีสี่สองค่ะจับไปจากปลอยเป็ดไปขังไว้ที่ศรีโสพล ฉันออกมาไม่ได้

นั่นมันเป็นเหตุการณ์ที่หัวหน้าเขาฝันเขาบอกว่าเขาฝันเห็นผู้ชายไทยตัวใหญ่ดำ
แล้วมีลายศักดิ์และใส่ผ้าแดงมาขอชีวิตเจ้าเจ้ามีอาการอาจารย์ที่ไหน
อันนั้นแหละฉันก็ไม่รู้ฉันก็ตอบเงียบ

ภาษาไทยที่เหน่อเขาบอกเขาไม่ค่อยรู้ภาษาไทย
แต่คนที่เฝ้าฉันก็รู้ภาษาไทยเขาก็แปลให้ฟัง
เขาบอกมีผู้ชายคน ดำเนี่ยไป ยืน ตัวใหญ่ใช่ แล้วที่นี้
ใช่ หลังจากนั้นพอรุ่งขึ้นพอฉันบอกว่าฉันอยากกลับบ้าน

คุณกำลังจะบอกว่า ผู้ชายที่มาเข้าฝันเขาน่ะ

อันนั้นฉันไม่รู้คำตอบฉันมาอ่านเรื่องเจอในอีกสัก

พอมาอ่านเรื่องเจอทาเวสุวรรณอีกภาคหนึ่งในรูป
ที่ใส่ผ้าแดงเหมือนยมทูต
แล้วก็แบบอีกอีกภาคหนึ่ง เขาท่านไปขอฉันมาฉันเกี่ยวอะไรด้วยนั่นแหละ อันนั้นก็
ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง พอเราผ่านมากับตัวเองเราก็รอดนะ

ปล่อยง่ายเลยร้องไห้ทุกวันมันไม่ปล่อย

โอ้โหมันยื่นข้อเสนอเยอะแยะแต่เราไม่รับ

มันมีข้อเสนอกว่านั้นอีกเพราะฉันเก่งหลายเรื่องอะ
ข้อเสนอที่จะมีข้อแลกเปลี่ยนเลยล่ะ

แต่คุณกำลังบอกที่เขายอมปล่อยคุณมาเพราะว่าเป็น

ใช่เขาบอกว่าอาจารย์ฝั่งไทยเก้าชั้น
แต่ฉันสวดมนต์ชินบัญชรทุกคืนไง

มันเอาฉันไปขังอยู่ใต้ตีนเขาอะ ฉันก็ก่อนนอน อืม
ชยสนากตาพุทธเจตวมรังสวนัง โอ้โหแล้วเสียงฉันนะเวลามันแผ่ออกมา ทุกวัน
เหมือนแบบพลังอะไรสักอย่างแล้วองค์ปู่เขาได้ยินอะแล้วเขา
มีเหตุผลที่ฉันจะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศนี้
ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายมาคนเราเวลาที่ผ่านพ้นเรื่องราวร้าย
ก็จะเจอความสุขบ้างละ มีแฟนคุณหนุ่ม อืม นั่นแหละ
หลังจากนั้นเจอพี่ตี สิบสามปี นี่ไงเจอพี่ตีเด็กกว่ากี่ปี
ใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่จังหวัดอะไรฮะ พิจิตรค่ะเป็นทุ่งนา
ตอนนั้นชีวิตมันเหนื่อย ในที่สุดแฟนคุณโดนไสยศาสตร์มนต์ดำ
อีกเหตุการณ์เป็นยังไง คือพี่ตีเขามีเมียมาคนเดียวแล้วทาง
ทางญาติญาติเขาก็เลยสงสัยว่าอยู่ๆพี่ตีเนี่ย เหมือนโดนพวก
เสน่ยาแฝกเหมือนโดนผีพายตามอะไรอย่างเงี้ยเขาโดนมาก่อนที่จะเจอฉัน
เหตุการณ์เป็นยังไง มันก็แบบมีฝันเห็นผีได้ยินเสียงแล้วก็มารัด
เป็นสายสิญจน์รัดพี่ศรีโดนฝังหุ่นหรือเปล่าฝังอะไรนะคุณ ฝังรูปฝัง
ไอ้หุ่นเออไอ้หุ่นขี้พึ่งฉันก็ไม่ค่อยรู้ ทีนี้เราก็ไม่รู้
ทำไงพี่ศรีบอกไม่ไหวแล้วตังเขาโดนสายรัดเขาบอกไม่ไหวแล้ว
เขาจะตายแล้วพาส่งโรงพยาบาล ก็พาส่งโรงพยาบาล แล้วทำยังไงอะ แล้วแล้ว
แล้วของมันออกพาส่งโรงพยาบาล ไม่รู้แต่เราทำอะไรไม่ได้ไงคุณเข้าใจไหม
เพราะเราก็ไม่รู้ของเขิงอะไรเนี่ยเรียกว่าย้ายห้องหนีผีอะตอนมาอยู่กรุงเทพอะ
ผัวฉันโดนขนาดนั้นเลยนะคุณอาจารย์ที่เป็นแฟนคลับทางใต้เข้ามาดูเห็นเลย
ก็เริ่มเบาอะ อาการมันจะเกิดขึ้นทุกวันโกนวันพระ เป็นยังไงอาการเขาเป็นยังไงฮะ ใช่
พี่ตีเขาจะรู้สึกอยู่ไม่ได้เลยจะรู้สึกลมตีขึ้นแล้วมีเส้นสายมาเวียน
เวียนยิ่งดึกยิ่งรัด เขาบอกไม่ไหวแล้วตังเวลาเขาพูดที่ฉันร้องไห้อะ
เขาบอกว่าเนี่ยคือเราทำอะไรช่วยคนมาตั้งเยอะตอนผัวเราไม่รู้เป็นอะไร
เขามองหน้าเราแล้วบอกไม่ไหวแล้วตอนนั้นน่ะฉันเปิดไลฟ์คืนนั้นเลยทำยังไงดีอะ
ฉันขับรถไม่เป็นอะ แล้วคน ขับรถ เปิดไลฟ์สดหาคนช่วยอะ เปิด ไลฟ์อะไร ตอนนานยังคะเนี่ย
เนี่ยเรื่องสองสามเดือนเนี่ยแฟนคลับเขายังตามอยู่ ฉันร้องไห้เป็นเดือน
ฉันหยุดงาน แฟนคลับ จะร้องเพราะว่ามันเหนื่อยอะคุณนี่จะร้อง นี่จะร้องไห้นี่ทำไม
ถ้าใครเคยเจอแบบตอนที่คนที่เรารักจะตาย โดยที่สาเหตุไม่รู้
สายอะไรรัดหัวมึงเหรอกูจะเห็นไหมเนี่ย เออเขาเป็นมาไม่ใช่ครั้งแรกเลย ไปมาหมด เขาบอกเขาปวดหัวมาก แล้วมันไม่ไปหาหมอผีอะ
พายมันเป็นผีที่เขาเรียกมาได้
แล้วเขาก็เอาอาคมบังคับไว้
อันนี้เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ฉันไปสืบหาดู

ตามที่ผัวฉันฝันทุกครั้งมันจะเป็น
เขาจะเห็นไม่เห็นหน้ามีแต่ผมยาวลากดิน
แล้วผีตัวนี้จะตามเขาทุกที่เลย

คือตามที่อาจารย์ที่เขามาดูอาการผัว

เขาจะบอกว่ามันเป็นผีที่ลงอาคมมา

แต่ผัวฉันโดนสองกระท่อ

เขาโดนเองอย่างหนึ่งแล้วเขากลับไปที่บ้านนอก

ใช่ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่า
อาจารย์เขาก็เลยไม่รู้จะแก้กันตรงไหน

เป็นลูกไฟเป็นพลังงานมาเลย

ห่มเขาไหม้เราก็รำคาญนะ ไม่ค่ะ เออบอกเนี่ยไฟมันลุกอยู่อะ เขาบอกแบบจนเรารำคาญบอกไหนไหนก็ดูเด้พอดึงมามันเป๊ะเป๊ะเป็นลูกประมาณเนี้ยค่ะ ผ้าห่มไหม้
แล้วมันเป๊ะใส่หน้าฉันหกครั้ง
ฉันเก็บผ้าห่มเลยฉันเปิดหน้าต่างเลย

หมาย ถึงว่าคุณที่คุณย้ายบ้านบ่อย อืม

แล้วมันก็โดนรัดโดนอะไร
เป็นเส้นรอบหัวอะไรเนี่ย
เขาบอกเป็นลักษณะคล้ายกับคนถือโคมไฟ
อันนั้นมันเป็นบางวันค่ะ

ที่เขาจะเห็นมาตั้งมันถือโคมไฟมาเป็นแถวเลย

สมัยนี้ไม่มีแล้วโคมไฟแบบเป็นจุดใต้

พอมันบอกแค่นั้นแหละฉันปิดบ้านสวดมนต์เลย
เพราะบ้านมันเป็นเรือนใหญ่กว้าง

ฉันไม่ไหวแล้วไงฉันเปิดไลค์ขอความช่วยเหลือ

แฟนคลับช่วยกันเต็มที่ไม่อั้น

ช่วยโดยที่บางคนมีความรู้เรื่องพวกนี้มาบ้านเลย
บางคนมีกำลังทรัพย์โอนเงินเลย

โอนแบบกลัวฉันไม่ได้ถ่ายงาน

คุณใช้วิธีสวดมนต์แข่งกับผี

ด้านหลังบ้านในตรงแท้งน้ำใหญ่

เดี๋ยวกูจะแช่งมึงไม่ต้องเกิดเลย

ม้วนจนผัวฉันบอกตังค์ต้องหัวแหว่งแล้วแหละ
ต้องตัดแล้วสองชั่วโมงจะเป็นลมแล้วอะ

อีกสักแป๊บคลาย
อ้ายฉันร้องกรี๊ดเลย

อันนี้เรื่องจริงพี่ เขาถึงขนาดว่าเขาไม่ไหวต้องเอาผัวไปบวชเธอ ใช่
ต้องบวชแล้วแหละ แต่คุณมดดำนางเป็นคนที่เห็นอดีตชาติของตัวเองนะ

ฉันเป็นคนมีศรัทธา

ฉันเริ่มตามหาดีตัวเองได้อายุยี่สิบห้า
เขาบอกว่าเป็นร่างทรงเป็นองค์ใหญ่

ฉันเห็นตัวเองอยู่บนหลังม้า

ฉันเลยทรงฉันเลยผมยาวนี่เลย
แต่อยู่บนหลังม้าคุมกองทัพ
ก่อนที่จะเห็นมีคนเคยบอกแล้ว

มีวิญญาณโบราณมาเล่าบอกเล่าหลายเรื่องนะ
แสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวล

ผียังอยู่กับคุณอยู่ ยังอยู่ทุกครั้ง

นะฮะเรียกว่าไม่เข้าใครออกใคร

มันเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล
ผู้ชมครับชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ

ปีนี้จริงทำให้เรารู้ว่าอายุ
เป็นเพียงตัวเลขแต่ช่วงหน้า

ช่วงหน้ามูขั้นเทพมีอะไรเด็ดเดี๋ยวกลับมา วันนี้มูขั้นเทพจะเจาะลึกเรื่องราวและพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยแห่งศรัทธา
ชัยนคร ตำนานพระศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองลำพูน และสืบเนื่องถึงปรากฏการณ์รอดปาฏิหาริย์

เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระรอด
ทำให้เกิดปาฏิหาริย์รอดตาย

อาจจะได้ยินชื่อเสียงของพระรอด

แต่ครั้งนี้มูขั้นเทพ

ถึงแก่นแท้ของความขลัง

แล้วชื่อเสียงของเมืองที่มีความยาว

เล็กแต่เดิมแต่ยิ่งใหญ่ด้วยบารมีเพราะฉะนั้นผมก็มีคำถามนะว่า
ทำไมหริภุญชัยนครนักรบแห่งหริภุญชัยนครรบไม่เคยแพ้ใคร
หรือไม่เคยเสียหรือตกเป็นเมืองขึ้นกับใครยาวนานยาวไกล
ก็มีคำตอบอย่างหนึ่งว่าคงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของขลัง
เพราะผมก็เป็นคนเวียนแวะไปเมืองลำพูนอยู่เป็นประจำด้วยศรัทธา
พระแม่เจ้าจามเทวีประถมวงศ์แห่ง จามเทวีวงศ์สร้างเมืองลำพูนขึ้นมาเนี่ย
เมื่อสืบมาค้นในชั้นหลังเนี่ยพบว่ามีพระศักดิ์สิทธิ์มากมายของเมืองลำพูน
หนึ่งในนั้นก็คือพระรอดเป็นหนึ่งในพระเบนจภาคี
พระของเมืองลำพูนคือพระรอดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ปี เก่าที่สุดใน พระเบญจภาคี
ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแค่พระรอดลำพูนยังมีพระคงลำพูนกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ
อายุแสดงว่าใกล้เคียงกันก็พันกว่าปี พระรอดพระคง มีพระเลี่ยง พระลือ
พระลบพระลือโขง มีพระตระกูลหรือสกุลลำพูนเนี่ยเยอะมาก
แต่ประเด็นสำคัญคือว่า เจอที่วัดพระคงฤาษีวัดมหาวัน
และวัดที่พระแม่เจ้าจามเทวีสร้างไว้คุ้มเมืองสี่ทิศ
แม้กระทั่งเจดีศรีหริพุนชัยหรือเจดีเชียงยันเนี่ยนะครับ
ก็มีมีการบูรณะก็เจอพระเจอพระเปิม เจอพระคงอย่างเงี้ย
คือมีการเจอทั่วเมืองบางทีไปขุดดินตรงเจดีเก่าก็เจอ
ขุดตรงนั้นก็เจอขุดตรงนี้ก็เจอ
คือแสดงว่าเมืองลำพูนฝังอาถรรพ์มูกันทั้งเมืองมาตั้งแต่หริภุญชัยนคร
อันนี้เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะ
เมืองหริภุญชัยคือจังหวัดลำพูนในปัจจุบัน
ก่อกำเนิดเมื่อประมาณ หนึ่งพัน กว่าปีที่แล้ว
โดยพระแม่เจ้าจามเทวีซึ่งจากตำนานนั้นได้บอกเล่าว่า
พระศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถูกฝังไว้ในกรุ ในเจดีย์ทุกวัด
ในทุกทิศสี่มุมเมืองของเมืองลำพูน
ถือว่าเป็นมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เกิดการคุ้มครองเมืองหริภุญชัย
ให้อยู่รอดปลอดภัยเป็นราชธานีมาถึงห้าร้อยกว่าปี
ภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีตำนานพระเจ้าเรียบโลก
มีในพุทธประวัติเลยว่าครั้งหนึ่งพุทธองค์เคยเสด็จมาที่
เมืองฮาริพุนชัยตั้งแต่เป็นป่าเป็นเขา
แล้วพุทธองค์เสด็จนั่งนั่งอยู่ตรงป่าป่าหนึ่ง
ป่าคือฮาริพุนชัยเนี่ยคือลูกสมอ
ป่าที่มีลูกสมอ แล้วพุทธองค์ก็ตรัสกับพระอานนท์
และพระที่ติดตามในด้วยปฏิหารมาด้วยปฏิหาร
เราต้องนึกนะว่านี่คือพุทธประวัติมาด้วยปฏิหาร
นนท์ต่อไปสืบไปข้างหน้า จะมีมหานครใหญ่เกิดขึ้น
สร้างโดยสตรีผู้มีบารมีพร้อมทั้งฤษี
แต่การนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับ ในยุคสมัยหนึ่ง
ในการของเมืองนี้ที่เกิดขึ้นนี้
จะมีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง
ระบุนามเลยทรงนามพระเจ้าอาทิตยราช
จะสร้างพระเจดีทองบูชาเรา
และจะสืบศรัทธาไปอีกหลายพันปี
เข้าใจไหมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในตำนานของพระเจ้าเรียบโลก
และเป็นเรื่องที่มีมาก่อนเป็นบันทึก
จารึกจานจดจำของคนชั้นหลัง

พระเจ้าแผ่นดินถึงเป็นพระราชโอรสไม่รู้จะมหันตยศนะ เนี่ย มีอีกต่อมาเรื่อย
โดยประมาณชื่อว่าพระเจ้าอาทิตยราชจริงๆ
ผมก็มาคิดเอาเองนะว่าเอ๊ หรือเพราะว่าเขารู้ว่ามันมีตำนานนี้เลยตั้งชื่อให้มันสอดคล้อง
อันนี้ตั้งเป็นประเด็นที่หนึ่งนะ แต่ต่อมามันไม่เป็นกันครับ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ
ปรากฏว่ามาศึกษาก็ปรากฏว่า ในสมัยพระเจ้าอาทิตยราช ถ้ามันเป็นนามที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้อง
มันจะไม่มีปรากฏการณ์นี้ครับ ขณะที่พระองค์ให้สร้างเวท หรือที่พระบังคล
คือที่ถ่ายอุจจาระถ่ายมูลอยู่ในวังอะปรากฏว่าขณะที่พระองค์จะไปถ่ายพระมงคล
อีกามาจิก อีกามาจิกนะ หลายตัวมารุมจิกตี พระองค์ก็รู้สึกอะจะไปถ่ายก็มาจิกตีเลย
ตกลงถ่ายตรงนี้ไม่ได้ ก็ทำไงก็ให้อำมาตย์วางแผนจับอีกา ก็จะใช้แหตาข่ายจับ
ตรงนี้ต้องต้องเล่านะพอจับเสร็จเนี่ยก็จะฆ่าอีกาทิ้งเพราะว่าบังอาจมาทำร้ายพระองค์ท่าน
แต่อมาตย์บอกว่า ให้ เรียนรู้ภาษากาดีกว่าท่านอมาตย์ทำไงอะก็เอาเด็กแรกเกิดมานอน
เลี้ยงอยู่กินนอนกับอีกา แล้วให้โตไปพร้อมกับอีกา เด็กคนนี้ก็โตมาสองขวบสามขวบ
จนกระทั่งห้าขวบเจ็ดขวบรู้ความไงคือหมายว่าโตแล้วพูดได้แล้วพูดภาษาคนก็ได้
พูดภาษากาก็ได้ เลยถามอีกาไงเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้หนูน้อยเองไปถามอีกาสิมันมาจิกตีข้าทำไม
ก็เล่าให้ฟังว่าตรงนี้เป็นที่บรรจุพระเกษาธาตุพุทธองค์ที่เสด็จมาเรียบโลก
เมื่อครั้งในอดีตนั้น ทรงพระราชทานพระเกศาธาตุไว้เส้นหนึ่งแล้วอาทิตย์อธิษฐานให้อยู่ในกระบอกไม้ไผ่
ปัจจุบันเป็นกระบอกไม้ไผ่เนี่ยเป็นทองคำฝังอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นพระเกศาธาตุจมอยู่ตรงนี้
แล้วท่านจะมาสร้างที่ถ่ายขับถ่ายทับพระเกศาธาตุของพุทธองค์เนี่ย จะเป็นบาปเป็นกรรม
พระเจ้าธิราชเลยทำไงรู้ไหมครับ ทิ้งวังเลย เราขอถวายวังนี้เป็นพุทธบูชา
สร้างพระเจดีทองถวายเพื่อบูชาคุณพระเจ้าแล้วยกวังให้เป็นวัด
นี่คือที่มาของวัดพระธาตุคุณชัย มันทำให้ผมรู้สึกแบบมีความสุขมาก
ที่ผมได้รู้ความลับข้อนี้และได้รู้ที่มาของศรัทธา
แล้วจึงเป็นที่มาของการมาจอง ทำเรื่องกราบบังคมทูลขอ ผ้ากฐินพระราชทาน
เพราะวัดพระธาตุชัยเป็นวัดหลวงคือเนี่ยเป็นเรื่องที่สืบมาแต่โบราณ

พระรอดหลวงหริภุญชัยที่สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
สร้างขึ้นจากปลียอดฉัดเนื้อทองคำอายุนับพันปี
บวกกับทองจังโกแล้วติดตราพระธาตุไว้ข้างหลัง
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่มีเพียงแบบเดียวรุ่นเดียวเท่านั้น
พอนำมาสู่กระถิ่นในปีสองพันห้าสิบแปดเนี่ยปรากฏว่า
ผมก็ถามท่านเจ้าคุณว่าหลวงพ่อขอรับ
กฐินเนี่ยน่าจะมีที่ระลึกกฐินเพื่อให้เป็นความทรงจำ
และให้เป็นมงคลแก่ผู้ร่วมบุญไว้ให้เขานึกถึงวัดพระธาตุลิพุนชัย
ท่านบอกเออดีนะคุณหมอลักษณ์ ท่านก็ถามว่า
แล้วคุณวรักษ์คิดว่าจะสร้างอะไรล่ะหลวงพ่อขอรับ
พระรอดลำพูนเนี่ย องค์ดั้งเดิมอายุพันกว่าปี
ราคาองค์ละยี่สิบล้านห้าสิบล้าน ไม่มีปัญญาหรอกครับ
สร้างพระรอดขึ้นมาใหม่ไหมครับ ท่านบอกเออเห็นด้วยนะ
แต่เขาสร้างกันทุกวัดนะหมอลักษณ์ใครก็ก็สร้าง
เขาก็ทำเรียนแบบของเดิมทั้งนั้นเลยบอกหลวงพ่อครับ
ผมอยากสร้างพิมพ์ใหม่เลยเอาสิหมอลักษณ์
ไปทำพิมพ์ใหม่เลยผมก็ทำพิมพ์ใหม่นะ
สั่งให้ช่างทำพิมพ์ใหม่ทีนี้บอกหลวงพ่อครับ
มันน่าจะมีเนื้อมีมวลสารอะไรสำคัญของของพระธาตุหริภุญชัย
พระธาตุหริภุญชัยบูรณะเมื่อปีสองพันห้าสิบเอ็ด
แต่ปรียอดฉัดข้างบนนะ ลื้อออกมาหมดเลย
แล้วทำทองใหม่ไปติดเนี่ยเข้ามาเก็บเอาไว้สะสมอนุรักษ์เอาไว้
นะหลวงพ่อครับใช้ได้ไหมครับหลวงพ่อท่านบอกว่าของเก่าที่ไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ต่อไปอาจจะสูญหายได้น่าจะมาสร้างพระ
บอกกรรมการก็เลยเข็นคล้อยตามหลวงพ่อเจ้าวาด
ก็จะจัดการให้อนุมัติมาสร้างแต่ให้ผมในฐานะเป็นประธานทอดกฐิน
ชำระเงินให้กับสงฆ์ เป็นค่าทองหนักสิบห้าบาท
ที่เป็นปีหุ้มยอดพระธาตุ แล้วสร้างในนามวัดเป็นของวัด
คือซื้อมาไม่ใช่ของเราสร้างในนามวัด ผมก็ดีใจสิครับ
เพราะเราไม่ได้คิดว่าประโยชน์เรานี่มันเป็นประโยชน์ส่วนรวม
เพราะมันมีสิ่งที่อยู่คู่กับพระธาตุฮริบุญชัย
ที่พระกษัตริย์ในอดีตบริจาคทองคำหุ้มพระธาตุ
ด้านบนมันเป็นยอดฉัตรเอาไว้แล้วมันของสูงที่สุด
จะมาอยู่ในองค์พระรอดเราถือว่ามีบุญมากที่ได้ทำสิ่งนี้
จะเจ๊งจะพังทลายไม่เป็นไรสร้างสิ่งนี้ยิ่งใหญ่
นี่คือความคิดคือหัวใจเลยนะคิดแบบนี้เชื่อไหมครับ
เททองหล่อในวันสำคัญ เสร็จแล้วก็เอานำเอาขึ้นไป
ส่งน้ำพระธาตุในน้ำส่งพระราชทานและน้ำส่งเจ้าดอยขมอ
สงพระทั้งหมดที่เป็นเนื้อทองคำและเนื้อโลหะแล้วก็เอาลงมา
แล้วก็ประกอบพิธีพุทธาพิเศษเทวาพิเศษอย่างยิ่งใหญ่ข้ามวันข้ามคืน
มีพระศักดิ์สิทธิ์พระสำคัญพระยสงฆ์มากมายมาปลูกเสก
พระที่ท่านมาปลูกเสกอธิษฐานจิตนี้เป็นพระรอดหลวงฮริพุนชัย
เอาเนื้อทองคำปียอดฉัตรของพระธาตุเจ้าหริภุญชัย มาผสมในองค์พระ
เนื้อทองคำก็เป็นเนื้อทองคำผสมปิยฉัตร
เนื้อพระผงก็มีโลหะของปิยฉัตรผสมอยู่ในองค์พระทุกองค์
ล้วนเกิดแต่ศรัทธาเพื่อให้เป็นมงคลที่ลึก
แล้วหลังพระรอดทุกองค์ก็จะเป็นตรา ของพระธาตุเจ้าหริภุญชัย
พระนี้สร้างด้วยศรัทธาน้อมบุญถวายเป็นพระกุศล
พระนี้สร้างด้วยความตั้งใจ พระนี้สร้างให้เป็นมงคลที่ลึกกระถิ่นพระราชทาน
เพื่อระดมจตุปัจจัยบูรณพระธาตุเป็นกองทุนบูรณพระธาตุ
และสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งล้านนา
พระนี้ล้วนเกิดจากเจตนาบริสุทธิ์มิได้หวัง กำลีกำไรหรือหาประโยชน์
ขอท่านจงแผ่เมตตาใช้เวทมนต์คาถาบารมีทั้งหมดทั้งมวล
ให้ประสิทธิแก่พระรอดนี้ให้เป็นมงคลในแผ่นดิน
พระสงฆ์ทุกรูปผมเห็นเนี่ยนะครับ พยักหน้าท่านพยักหน้า
และที่สำคัญคือเมื่อทำพิธีเสร็จอะไรรู้ไหมครับ
พระทองคำเนี่ยสร้างสามร้อยห้าสิบองค์นะโดยประมาณ คนไม่เช่าเลย
นี่เป็นไง เมื่อไม่เช่าทำไงแจกครับ
เป็นพระที่แจกเยอะที่สุดพระรอดทองคำแจกไปมอบไปถึง
เพราะฉะนั้นให้ทุกคนรู้ไว้ว่าพระรอดรุ่นนี้ไม่ใช่เป็นพระรอดที่เป็นพุทธพาณิชย์

พระล่อหลวงหริภุญชัยได้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน
เพื่อเป็นสิริมงคลที่ระลึกในงานกระถิ่น
แต่เมื่อเวลาผ่านไปสามปีได้เกิดปรากฏการณ์ที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ
เมื่อพบว่าโค้ชเอกโค้ชทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ได้ห้อยพระล่อหลวงหริภุญชัยติดตัว
ในขณะที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
หลายคนเชื่อว่าพระรอดได้สร้างปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่
ทำให้ทั้งสิบสามชีวิตรอดตายได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ผ่านไปสามปี เกิดเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โค้ชเอกภาพแรกแขวนพระรอดไม่มีใครรู้ว่าคือพระรอดอะไร
หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งไปตามประวัติเลย
ได้คำตอบพระรอดหลวงหริภุญชัยปีห้าแปด
ไม่ใช่รุ่นเก่าเมื่อสร้างในอดีตเมื่อพันกว่าปีแต่ปีห้าแปด
ผมมีความสุขมากที่สุด ผมพูดได้เลยเพราะผมคือผู้สร้างได้ศรัทธา
ทำไมจะไม่มีความสุขนี่คือมหัศจรรย์นี่คือปฏิหาร
ฟ้าดินบอกไว้แล้วว่าเจตนาที่บริสุทธิ์ในวันนั้นยังผลในวันนี้
ให้เกิดปฏิหารเพราะเขาบอกเลยว่าในขณะที่อยู่ในถ้ำโค้ดเอกบอกว่า
น่ากลัวมากทั้งเสียงที่เงียบหรือเสียงที่มีความโหยหวน
แล้วความวางเวงความหนาวความเย็นสิ่งที่หนึ่งที่จะเป็นเครื่องกำกับ
ให้ใจไม่ฟุ้งซ่านคือกรรมพระรอดแน่น
และนึกถึงพระพุทธคุณที่เห็นในพิธีว่า กรรมการ ทั้งเจ้าวาดทั้งผมสร้างด้วยศรัทธา
นี่คือความสุขเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนี่คือที่มาที่มันจะเป็นปฏิหารได้
แล้วก็ไม่ยาวนานสามปีเกิดปฏิหารเรื่องนี้ต้องมาเล่าในมูไนท์เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะผมเกี่ยวข้องโดยตรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างในเจตนาที่บริสุทธิ์
และยังซึ่งการคุ้มครองได้ยังมีเท่านั้นยังไม่พอดูภาพนี้ต่อเลยครับ
นี่คือความจริง คณะบุญกฐินเมื่อปีห้าแปดเขาก็เริ่มส่งข่าวสิ
อาจารย์คะรถคว่ำอาจารย์ครับรถคว่ำ แขวนพระรอดหลวงหริภุญชัยปีห้าแปดองค์เดียวครับ
เห็นไหมครับรถเละเทะไปหมดเลยตามภาพที่ผมให้ดูเนี่ยนี่คือเรื่องจริง
มีตัวตนบุคคลจริงเพราะเขาไม่เคยไปเช่าพระชีวิตผมไม่เคยเช่าพระ
ร่วมบุญกระถิ่นเมื่อปีห้าแปดกับอาจารย์ครับแล้วได้รับพระรอดนี้เป็นที่ลึก
ผมก็เลยแขวนเอาไว้เหน็บไว้ที่รถนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะนี่คือปฏิหารคนชื่นใจคนสุขใจคนมีความสุข
ผมถือว่าความสุขแบบนี้ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นการมอมเมา
แต่เป็นการมอมเมาในบุญมอมเมาในศรัทธาปฏิหาร
มันไม่ได้เป็นการมอมเมาในเรื่องเสียหาย มันเป็นเรื่องดีไหมล่ะ
อย่างน้อยสุดก็คนทำให้เป็นกระจกเงาสะท้อนเงาใจว่า
เออเราไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างในเจตนาบริสุทธิ์
และเป็นกุศลมงคลมีปฏิหาร
เนี่ยผมถือว่านี่คือมงคลข่าวที่คนไทยชื่นใจในช่วงปีสองพันหกสิบเอ็ดเลย
อย่างน้อยที่สุดคนจะมองไงก็ช่าง

แล้วก็ที่มาก็ชัดเจนเพราะวัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นพระอารามหลวง
ชั้นเอกอุนะครับ ชั้นเก่าแก่
เอกไม่ใช่เอกธรรมดาเอกอุโบราณเก่าแก่ สิ่งนี้เกิดขึ้นมีที่มาที่ไปบุคคลคณะบุคคลที่เกี่ยวข้องมากมายแล้วก็มีเรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยผมได้รับข้อมูลเต็มไปหมดเลยคือทุกเรื่องราวเนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์หมดเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปาฏิหาริย์ก็เป็นเครื่องนำศรัทธาแล้วก็ทำให้เกิดความสุขผมถือว่าเรื่องแบบนี้ ผมอยาก
มงคลเพราะวันนั้นในอดีตไม่มีใครสนใจวันนี้เขาสนใจแล้วเขาอยากได้อย่าไปคิดว่า
ต้องขายพอจะให้ได้ก็ให้ผมมาแจกทุกคนนะที่มีที่อยากได้แล้ว
ผมรู้ว่าต่อไปยิ่งแพงเราให้คนกับคนร่วมสมัยกับเราที่เขา
ยังมีความสุขพอที่จะได้รับแล้วความสุขจากการเป็นผู้ให้เนี่ยมัน
ยิ่งใหญ่ ทำให้คนมีกำลังที่จะสู้ทำให้คนรู้สึกว่ามีอะไร
เป็นเครื่องคุ้มครองตัวแล้วมีปฏิหารแล้วสู้ต่อไปเนี่ยบุญ
นี้ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าปฏิหารแห่งการตื่น
รู้ในศรัทธาแห่งพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่เป็นเครื่องนำพาทำ
ให้คนมาสนใจเรื่องราวพระสงฆ์ในทางบวกมากยิ่งขึ้นและคน
สนใจเรื่องปาฏิหาริย์ว่ามีจริงถ้าเราเป็นคนดีนึกถึงพระไม่
ใช่มีแต่ข่าวในโซเชียลที่ยังที่เสียหายยังมีพระอย่าง
ครูบาบุญชุ่มให้ชื่นใจ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างใน
เจตนาบริสุทธิ์และเป็นกุศลมงคลมีปาฏิหาริย์เพราะนั้นทั้งหลาย
ทั้งมวลเนี่ยคือเรื่องที่อยากผมอยากจะให้คนเนี่ย หาโอกาสแวะ
เวียนอย่าทิ้งวัด อย่าทิ้งพระแต่ต้องเลือกวัดเลือกพระหน่อย จะ
เป็นมงคลปาฏิหาริย์ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณตั้งแต่บัดนี้

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องมูมูที่ไหนกันบ้างท่านผู้ชมส่ง
มูไนท์ขึ้นอยู่ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะส่งเรื่องราวของ
คุณคุณอาจจะมาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของพวกเรามาเจอพวก
เราในสตูดิโอนี้ได้เลยฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวทั้ง
หมดที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือ
ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับวันนี้ผมมูตัว
พ่อคุณพระดำมูตัวแม่แล้วก็มูขั้นเทพลาไปก่อนนะครับพบ
กันได้ใหม่กับมูไนท์ มูเตรูไม่เข้า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใครออกใครวันนี้เราไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ